นี้ครับมาติดตามข่าวสารเรื่องของวงการฟุตบอลไทยกันบ้างครับ
มีการเปิดเผยจากคุณภัยริศตั้นไพรีหัวหน้าฝ่ายควบคุมการแข่งขันบริษัทไทยลีก
จำกัดว่าฤดูการนี้ครับมีนักกีฬาที่ขึ้นทะเบียน ห้าร้อยแปดสิบหก คนแบ่งเป็นนักเตะไทย ห้าร้อยสาม คน
ต่างชาติ แปดสิบสาม คน มีนักเตะบราซิลสูงสุดครับ ยี่สิบสาม คน แล้วก็แข้งอาเซียน ยี่สิบเอ็ด คน
ซึ่งถือว่าสูงกว่าปีที่แล้วที่มี สิบห้า คนเนื่องจากนโยบายเพิ่มจำนวนโควต้าอาเซียน
ฤดูการนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลมีนโยบายนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนานักเตะไทยโดยเฉพาะตำแหน่งกองหน้า
เพื่อสนับสนุนให้มีดาวยิงคนไทย
โดยการแข่งขันไทยลีกทุก ห้า นัดจะรวบรวมว่าทีมใดได้ประตูจากนักเตะไทยเกิน แปด ลูก
ซึ่งทีมที่ได้ประตูจากนักเตะไทยมากที่สุดจะได้รับเงินรางวัลห้าแสนบาท
แต่หากไม่มีทีมใดที่มีนักเตะไทยยิงรวมกันเกินแปดประตู
จะมีการทบเงินรางวัลไปยังเดือนถัดไปและจะเริ่มนับประตูใหม่ในรอบถัดไป
โดยตลอดทั้งฤดูการจะมีการนับจำนวนประตูทั้งหมดหกรอบด้วยกันครับ
ขณะเดียวกันสมาคมนะครับยังมีการแจ้งสโมสรสมาชิกหากว่าในสัปดาห์ต่อไป
ให้แจ้งล่วงหน้าสามวันก่อนการแข่งขัน
มิฉะนั้นถือว่ายินยอมให้สมาคมทดลองใช้ระบบนี้สำหรับการแข่งขันครับ
เรื่องของทีมบอลหญิงที่ไปแข่งขันสี่เศร้าไซปรัสครับครับ

ไทยได้ประตูจากรัติการทองสมบัตินาทีที่สิบ
อรไทยศรีมณีในช่วงทดเจ็บครึ่งแรก
แล้วก็ครึ่งหลังรัติการทองสมบัติทำประตูที่สองนาทีที่ห้าสิบ
ก่อนที่มิรันดาสุชาวดีนินธรรมรงจะมายิงปิดท้ายนาทีแปดสิบ
นัดต่อไปจะพบกับเม็กซิโกวันที่หนึ่งมีนาคมนี้เวลาหกโมงเย็น
ตามเวลาบ้านเราครับ